พูดถึงเรื่องตัวเลขอย่างขวัญบอกมาแบบนี้

ไปกันที่บอสโจแห่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงกันหน่อยนะคะ
ต้องตามอย่างที่พี่แจ๊คบอกจริงเพราะว่า
งวดติดแล้วที่มอบโชคกับ เอฟ ซี แฟนคลับกันทั้งหลายทั้งแหล่นะคุณผู้ชม

งวดนี้เอฟซีเฝ้ารออีกแล้วบอกบอสโจจะไปล้วงหายตรงไหน
ล่าสุดเมื่อคืนนี้ค่ะบอสโจไปทำตามคำขอเรียบร้อยมาแล้วนะ
ทำบุญถวายลงศพเสร็จก็ล้วงลูกปิงปองจากหายนำโชคต่อเลยค่ะ
สโจทำการล้วงลูกปิงปองครั้งแรกเห็นบอกว่าลุ้นนะ
เป็นโชครางวัลเลขท้ายสามตัวนี่เขามีระบุให้เลยนะระบุเลขรางวัล
เลยล้วงมาได้ก็คือเก้าหกสี่พี่แจ๊กกะลีนจดหน่อย เก้าหก นี่ไง จดจด
อันนี้บอสบอยบอกว่าสำหรับเลขท้ายสามตัว

แล้วเลขท้ายสองตัวล่ะเอาไงมีไหมบอสนะ
ล้วงมาให้อีกได้มาเลยค่ะสองตัวงวดนี้
พอใจกันหรือยังสาแก่ใจคุณหรือยัง
เดินทางไปทำบุญและไหว้ขอพรคุณพ่อคุณแม่ที่ล่วงลับไปแล้วที่วัดโคกโพนจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
รวมไปถึงไหว้องค์ปู่หลักวัดด้วย ซึ่งเป็นองค์ปู่ที่พี่ยิ่งยงอะเขาเคยขอพรตอนนั้นยังไม่มีชื่อเสียงเลย
แกก็บอกว่าทำไล่ทำนาอยู่แถวบ้านแกแล้วแกก็เห็นไปแกก็แบบอธิษฐาน
นะขอให้ผมเนี่ยดังเป็นนักร้องดังสมใจสักทีสักพักคุณผู้ชมค่ะก็เป็นมีชื่อเสียงแล้วก็รู้จักกันจนถึงทุกวันนี้เลย
ก็เลยตั้งใจจะเดินทางมาไหว้ขอพรในทุกๆปีนะคะและปีนี้ค่ะพิเศษหน่อยเพราะว่าพี่ยิ่งยงเนี่ยยัง
แกก็ไปทำบุญบ่อยแกก็ไปทรงไปสร้างอะไรให้แบบว่าสวยงาม
คนก็สามารถที่จะไปขอโชคขอลาบกันได้

ศูนย์ สาม หก หนูขอเลขหน่อยเด้อ ไหนน่ะ ขวัญตาดีมากเลยฉันยังไม่เห็นเลย

เป็นเป็นเป็นเป็นเออแต่หายนิดนึง
แหละเออเลขหกฉันว่าเลขหก
หรือว่าท่านปู่หลักจะให้แค่ศูนย์สาม

เจ้าหญิงแห่งวงการลูกทุ่ง

และยกให้แม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์คือไอดอลค่ะ

ที่วัดทัพกระดานจังหวัดสุพรรณบุรี
เพื่อนำเพลงใหม่ไปร้องให้แม่ฟังค่ะ

เจ้าตัวก็นำเพลงใหม่ที่มีชื่อว่าเพลง

ใช่ไม่รู้จะถูกเลขหรือเปล่า นั่นแหละวันอยู่
ไปร้องให้แม่พึ่งหุ่นที่สามฟัง
เนี่ยแหละค่ะ พร้อมกับทำตามคำเรียกร้องของ ค่ะ

ล้วงลูกปิงปองขอโชคให้หน่อย
ปรากฏว่ามันออกมาเป็นแบบนี้ดูพร้อมกัน

กรรมซูมเอานะ พูดได้ไหมพูดได้ไหม
เก้า

ห้า สี่ เก้า สี่ดังๆ ห้าสี่ เก้าห้าสี่ อ่า ห้าสี่

ดิฉันชอบการยื่นไมค์ให้เอฟซีอ่านเลขเอง

พึ่งขาขอโชคลาภให้แฟนเพลงตาดำรวมไปถึงพวกเรานะคะ
ตายังดำอยู่เลย สามคนเนี่ย ตา ตาดำ ตาโบเลยเนี่ย

เก้า ห้า สี่ และคุณผู้ชมนิดนึงละกันสดๆร้อนๆมันมีความต่อเนื่อง

วันศุกร์ที่แล้วนี่ที่หญิงลีเขาไปล้วงอะล้วงแบบหุ่นแม่พึ่งด้วย

แล้วปรากฏว่าสี่สามมันเลขอายุของคุณพิธา

คนให้ลอตเตอรี่นี่ให้เลขดีมาก

เลขมันตรงเลขรถเลขทะเบียน

ซื้อเก็บไว้เป็นน้ำจงน้ำจิ้มก็ว่า